เรื่องยิงพ่อค้าเนื้อวัวใช่ไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นราธิวาสค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้น
คนมาบุกยิงพ่อค้าแปรรูปเนื้อวัว
โดนยิงจนเสียชีวิตหน้าบ้านพักเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่หน้าปากซอยสิบเก้าถนนประชาวิวัฒน์
ที่อำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปพบศพ
นายทรงวุฒิปัญญาอายุสามสิบปี
โดนยิงเสียชีวิตอยู่ตรงเบาะรถ
ฝั่งผู้โดยสารคือนั่งข้างคนขับนี่แหละ
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงที่ราวนมขวา
ไหล่ขวาเอวแล้วก็ใต้รักแร้ขวาทั้งหมดเนี่ยสี่นัด
ซึ่งภรรยาเนี่ยนะเป็นคนที่ขับรถมาขอความช่วยเหลือ
ภรรยาเนี่ยคือนางสาวดาวานีอาแวร์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะตัวภรรยาเป็นคนขับรถยนต์

จอดรถจะให้สามีลงไปเปิดประตูรั้ว
แล้วตอนนั้นน่ะสามีกำลังจะเปิดประตูรถ
ปรากฏว่ามีคนร้ายเดินมาเจาะยิงสามีเธอผ่านกระจกรถสี่นัดซ้อนนะคะ

ตอนนั้นตัวเธอทำอะไรไม่ถูก

แล้วก็เลยรีบขับรถไปส่งสามีที่โรงพยาบาล

อยู่ตรงปากซอยก็เลยจอดขอความช่วยเหลือ
แต่ว่าท้ายที่สุดสามีเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยนายทรงวุฒิก็มีอาชีพแปรรูปเนื้อวัว

ตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามเนี่ย
ก็จะต้องเรียกภรรยาเรียกครอบครัวมาสอบปากคำ
คาดว่าปมสาเหตุของการเจาะยิงสี่นัดครั้งนี้
น่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องธุรกิจแปรรูปเนื้อวัวนะคะ